ท่ามกลางพิษเศรษฐกิจตอนนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะถาโถมมากๆเลย
มีทั้งโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะบอกเลยว่าวงการบันเทิงได้รับผลกระทบแบบเต็มๆเลย
เพราะหลายท่านถูกแคนเซิลงานไปเยอะมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ขอบอกเลยนะว่าโควิดเนี่ยทำอะไรสาวคนนี้ไม่ได้เลย

อยากให้คุณผู้ชมนะคะไปดูตารางงานเดือนมีนาคมของเธอกันสักหน่อย
โอ้โหคุณค่ะตาลายกันไปเลยค่ะ
บอกเลยนะว่าแน่นเอี๊ยด๓๑วันเต็มไม่มีพักค่ะ
แถมบางวันนะคะยังวิ่งรอกเนี่ยสามที่เลยนะ
มีพี่ศิลปินแชร์ตารางงานของลำไยค่ะด้วยความชื่นชม
อย่างคุณก๊อฟฟักกิ้งฮีโร่เองอันนี้ก็แชร์เหมือนกันนะคะแล้วก็
แซวด้วยว่านี่คิวงานหรือว่าเอกสารกู้บ้าน

แน่นมากคุณผู้ชมค่ะเห็นแล้วก็ชื่นชมนะคะ
เพราะว่าแม้ว่ากระแสจะแผ่วไปบ้างในช่วงหลังนะ
แต่ว่างานโชว์คอนเสิร์ตนี้ค่ะก็ยังเยอะเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยค่ะ
เอออันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถกู้สถานการณ์โควิดเออสิบเก้า กลับ่ มาได้นะคะใช
แต่หลายคนก็โดนผลกระทบไงอย่างพี่ตุ๊กกี้เมื่อเช้าที่เราอ่านข่าว
พี่ตุ๊กกี้บอกว่าช่วงนี้เนี่ยอย่ามายืมเงินนะงานเนี่ยโดนแคนเซิลเพียบเลย
เออนะคะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจทุกฝ่ายกันแล้วกันเนาะ